ยุคนี้สมัยนี้พวกมิจฉาชีพหัวขโมยลักทรัพย์ชาวบ้านเนี่ย
ก็ยังมีอยู่เยอะแต่กล้องวงจรปิดก็ช่วยได้เยอะ
คืออย่างน้อยจับได้ไม่ได้ก็เป็นหลักฐาน นะครับอย่างที่แถวแถวหอพักย่านเพชรเกษมเนี่ย ใช่ค่ะ
จับภาพพฤติกรรมสองคนร้ายที่มาตระเวน ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์
ที่เขาจอดไว้หน้าหอพักนะฮะ ก็ช่วงดึกดึกก็จะมานะครับเนี่ยเป็นภาพวงจรปิด
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบตีสี่ตีสามห้าสิบนะฮะ ของศุกร์ที่แปดมีนาคม
ขี่เข้ามาในซอยของหอพักแห่งหนึ่งในซอยเพชรเกษมยี่สิบห้า
คนซ้อนท้ายลงจากรถจักรยานยนต์ตรงมาที่รถคันสีดำคันนี้ฮะ
ก็พยายามที่จะเอาไปให้ได้นะครับใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการไขคอรถ
แล้วก็สตาร์ทรถ นี่ นะฮะ พยายามอยู่นะครับสตาร์ทรถที่จะโจรกรรมอะนะ
สตาร์ทได้แล้วสตาร์ทได้แล้วมันก็มีวิธีในการต่อสายตรงอะไรของมันนี่แหละนะครับ
คือล็อกคอมันก็เอาได้นะ ใช่นะครับ มันแกะได้มันแกะได้
แล้วในคลิปจะเห็นช่วงจังหวะที่คนร้ายพยายามจะขี่รถคันสีดำที่สตาร์ทได้แล้วนะ
จะหนีไปแล้วปรากฏว่ารถมันขยับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้อะอืมอ่า
คนร้ายก็เลยแบบไม่เอาดีกว่านะ
คนร้ายก็เลยตัดสินใจจอดรถคันสีดำเอาไว้แล้วก็หนีไป
ตรงจุดนี้ไม่ได้อะไรไปนะครับ
คงจะมันก็พยายามเต็มที่นะ ค่ะเพราะเขามีล็อกอีกล็อกหนึ่ง มีอุปกรณ์อุปกรณ์มา
ล็อกจานเบรกล้อหน้าล็อกดิสอะค่ะก็เลยขี่ไปไม่ได้ค่ะ ดิสเบรกตรงล้อใช่ไหมคือคอเนี่ยคุณขยับได้แต่ว่าเขาล็อกตรงล้อเอาไว้ โอ้โหเดี๋ยวนี้คนเป็นเจ้าของรถต้องเนี่ยเห็นไหมมันจะไปไม่ได้

แต่มันไปไม่ได้ คนเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหต้องล็อกกันหน้าดูเลย
ใช่นะเออก็ไม่ได้อะไรตรงจุดนี้นะครับอีกมุมหนึ่ง
ก็จะเห็นพฤติกรรมและรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายอย่างชัดเจนนะฮะ
โดยผู้ก่อเหตุทางเจ้าของโพสต์คาดว่าคงเป็นวัยรุ่นในย่านเพชรเกษมนี่แหละ
ก็ตระเวนก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์หรือว่าลักทรัพย์เพื่อหาเงินไปเที่ยวเตร
ไปเสพยาเสพติดอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่มันก็ใส่หมวกกันน็อกแต่งกายมิดชิดอะนะ
นายสมิทแทร่ฟ่งเจ้าของหอพักแห่งนี้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าจอดรถทิ้งไว้หน้าหอพักอีกแล้ว
ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เพราะว่าเห็นในคลิปแล้วคนร้ายเนี่ย
โอ้โหมีความชำนาญมากในการจรกรรมรถจักรยานยนต์ ทั้งทั้งที่มีระบบล็อกที่เบ้ากุญแจของรถ
อ่าแต่ก็ยังสามารถใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที
ปลดล็อกรถได้สตาร์ทรถได้เตรียมจะเอารถไปอยู่แล้ว
นี่ถ้าคันนั้นเขาไม่มีกุญแจสำหรับล็อกจานเบรกของล้อหรือว่าล็อกดิส
อืมมันไปแล้วค่ะขี่ไปได้แล้วนะครับอ่า
รับว่ารถจักรยานยนต์คันนี้คือของเขาเองนี่แหละ
ซื้อมาได้ไม่ถึงสองเดือนก็เลยอาจเป็นสาเหตุให้สะดุดตา
คนร้ายอาจจะเล็งเอาไว้แล้วรถใหม่ ใช่มาถึงก็โอ้
คันนี้แหละใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ก็เลยก่อเหตุนะฮะมาตีสามกว่าเกือบตีสี่
นายสมิทยอมรับว่าอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่คาดคิดว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุในชุมชนที่มีผู้คนพลุกพ่านที่หน้าหอพัก
พอเรื่องเกิดขึ้นรีบไปแจ้งตำรวจสนภาษีเจริญเจ้าของท้องที่
ให้มาพิสูจน์หลักฐานเก็บร่องรอยนิ้วมือในการติดตามตัวคนร้าย
ก็ไม่มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นคนในย่านนี้หรือไม่นะครับ

เห็นเพียงผู้ก่อเหตุที่สวมเสื้อแล้วก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเท่านั้น
ไม่แน่ใจว่าสองคนร้ายนี้จะเป็นวัยรุ่นในย่านนี้
หรือว่าจะไม่จะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
แต่จากการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนไปก่อนหน้าวันที่จะเกิดเหตุ
ก็ไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติอะไรก็คือคงเพิ่งมา
แต่ก็กังวลนะครับว่าตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวสองคนนี้ได้ไหม
ถ้าล่าช้าไปเกรงว่ามันจะมาก่อเหตุหรือก่ออันตรายอีก
ก็เลยตัดสินใจเอาภาพจากกล้องวงจรปิดประกาศไปในกลุ่มไลน์ของผู้เช่าห้องก่อน
ของเพื่อนบ้านในชุมชนแล้วก็เพื่อนในเฟซบุ๊ก
เพื่อให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสของคนร้ายเพราะอยากให้จับได้เร็ว

ฝากแจ้งกับทีมข่าวของเรานะครับว่า
หากใครเห็นหรือพบเบาะแสของคนร้ายสองคนนี้

ถ้านำไปสู่การจับตัวคนร้ายได้
เดี๋ยวให้รางวัลนำจับเป็นเงิน ห้าพัน บาท ค่ะ ประมาณตีสามครึ่งครับ แต่ว่าผม

ผมก็ไล่กล้องย้อนไปสามสี่วันนะครับ
ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ

ก็คือผมก็อยากจับ
ถ้าจับได้ก็ดีเพราะว่าจะได้ไม่เป็น
ตัวอย่างมันเป็นภัยของสังคมด้วยครับ ทำกับผมไม่รู้มีแบบไปทำกับที่อื่นอีกหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
ใช่ ใช่แต่แบบผมไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วไปก่อเหตุที่อื่นอีก
แสดงว่าจักรยานยนต์นี้ล็อกคออย่างเดียวไม่ได้ผลแหละ
ใช่ใช่ เพราะว่าคนร้ายมันเอาไปได้

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องไปซื้อตัวล็อกดิส
ใช่ค่ะเขาก็แนะนำนะคันอื่นให้ล็อกแบบนี้ด้วย
ใช่ซึ่งเขาก็บอกว่าอันละไม่กี่ร้อยใช่ไหมแต่ก็คุ้ม
สำหรับการที่จะป้องกันพวกคนร้ายที่จะมาขโมยรถจักรยานยนต์ไปนะฮะ
ส่วนการตามสองคนร้ายในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
นายสมิทเจ้าของหอพักเขาบอกว่าเขาก็ตั้งรางวัลนำจับไว้ห้าพัน
ก็คือแม้ว่าจะจับไม่ได้อย่างน้อยก็เป็นการป้องปรามก็ยังดี
เผื่อไอ้สองคนนี้มันรู้ข่าวมันก็ยังโอ้ไม่เอาเว้ย ไม่ ค่ะ
ไม่กล้าไปก่อเหตุที่ไหนเขามีรางวัลนำจับเราด้วย ห้าพัน บาทอย่างเงี้ย
แต่เนี่ยก็กลัวคนร้ายมันรู้ทันอ๋อเขาล็อกดิสกันเดี๋ยวนี้

ไม่ต้องบอกเราก็ได้นะฮะ เดี๋ยวคนอื่นไปทำตาม นะคะ
หรือนอกจากไอ้สองคนนี้มันจะจับกันเอง
อยากได้เงินห้าพันก็จับเพื่อนกันเอง ชี้เป้ากันเองอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันเป็นคดีที่ตามยากนะตำรวจก็บอกเจ้าของหอพักเขาอยู่ว่าโชคดีที่รถไม่ถูกโจรกรรม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกนี้พอได้ไปปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันชำแหละแยกชิ้นส่วน
หรือไม่ก็ส่งต่อส่งต่อออกนู่นชายดงชายแดนไปเลย